คุณผู้ชมคะเรื่องของรถแดงเชียงใหม่ มาอีกแล้วครับ

เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือรถแดงเชียงใหม่
เกือบจะวางมวยกับรอปภสนามบิน
เพราะว่ารอปภสนามบินจะบล็อกล้อ
แล้วมันก็เลยมีคลิปนี้ออกมาเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ก่อนค่ะ

โอ้โหมีดอกเมื่อกี้มีแอบทุบด้วย
ใช่คุณผู้ชมจริงคลิปเต็มห้าสิบเจ็ดวินะ
เราตัดมาให้ได้ดูบางช่วงบางตอน

กำลังมีปากเสียงกับรอปภท่าอากาศยานเชียงใหม่
คือไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ของรอปภ.

เนื่องจากรถแดงเขาทำผิดตามกฎระเบียบของท่าอากาศยาน

เป็นโชเฟอร์รถแดงใส่เสื้อฟ้ากางเกงสามส่วน
คนนี้ ค่ะเขาก็เถียงกันอย่างดุเดือดเลยกับรปภของสนามบินใช่ครับ

ต่อว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

คือเหมือนกับประมาณว่าทำไมจับรถผมคันเดียว
คันอื่นที่ขับเข้ามาทำไมถึงไม่จับ
แล้วก็เมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลบอกว่ามีแบบไปตบใช่ไหม

ก็ช่วงที่เดินสวนกันเนี่ยก็ไปตบไหล่เข้า
ใช่ ดอกเมื่อกี้ที่เห็นพอดี
เสร็จแล้วก็เดินมาดับเครื่องรถแดงของตัวเอง
ทีนี้พอคลิปนี้แชร์ไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็โมโหแทนรอปภเนอะ
ว่าต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทั้งที่รอปภก็ปฏิบัติหน้าที่
ไม่แล้วคนวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้รถแดงเชียงใหม่เนี่ยโอ้โห
มีข่าวมีคราวออกมาก็เลยเสียหายนะครับ
ต้องอู้เป็นคำเมืองสุมาเตอร์พี่
ขอให้ใจเย็นๆกันหน่อยนะฮะ ขอโทษครับ พี่ ผมขอเตือนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ฝากด้วยนะครับ แปลว่าขอโทษเธอ เออค่ะ